ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

สวัสดีครับ

เข้าสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

กลับมาพบกันตามสัญญานะครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
พร้อมกับเรื่องราวของนักสู้ชีวิตทุกท่านนะครับ

ให้คุณผู้ชมได้ช่วยกันส่งแรงมาเชียร์ค่ะ
ให้รายการของเรานะคะได้หยุดความท้อแท้
และจุดประกายแรงสู้ในใจของคุณและสู้เคียงข้างไปด้วยกันค่ะ
เมื่อใดก็ตามที่คุณสู้ครบสิบเพลง
รับเลยค่ะหนึ่งล้านบาท
คุณป่านอกจากได้ช่วยคนยากแล้วก็เปิดโอกาสให้คนดีด้วย
เปิดโอกาสให้คนดีในที่นี้คือเปิดโอกาสให้คนดีที่อยากจะช่วยเหลือ
ผู้ที่กำลังลำบากเวลาแบบมีคนดีดูรายการเราอยู่อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าโอ้ตรงนี้ลำบากจริงนะก็พร้อมจะช่วยเหลือ
ตรงนี้ดีใจจังเลยที่รายการของเราได้เป็นสื่อกลางช่วยให้คนดี
ได้มีที่ช่วยเหลือคนจนช่วยเหลือคนลำบากอีกทีหนึ่งเหมือนกันยินดีอย่างยิ่ง
และใครที่ติดตามรายการของเราในคราวที่แล้วนะครับก็คงจะทราบกันดีนะครับ
ว่านักสู้ชีวิตของเรานะครับได้สู้ชีวิตให้เห็นไปแล้วนะครับ
ชื่อพันนีแซ่ตั้งค่ะ อายุ สี่สิบห้า ปี ตอนนี้ค้าขายอยู่ในซอยสุขสวัสดิ์สองนะคะ ค้าขายอาหารตามสั่ง
เป็นความดันสูงอะค่ะแล้วก็เป็นไทรอยด์ ต้องกินยาอยู่ตลอดเรื่องเกี่ยวกับหัวเข่านี่พอยืนเดินสักสี่ห้าวันก็จะเดินไม่ค่อยไหวละ
ทุกวันนี้นะคะอยู่กับลูกแค่สองคน ลูกชายชื่อโอมอายุสิบหกละแต่ยังพูดไม่ได้เดินไม่ได้เขาขาดออกซิเจนตอนคลอดสมองเขาก็เลยช้าเหมือนเด็กอายุขวบกว่า
เคยมีคนพูดอยู่ประโยคนึงว่าถ้าหากว่าเราเอาลูกไปไว้สงเคราะห์ชีวิตเราจะไม่ลำบากแบบนี้เลย
หนูเคยบอกเขาไปว่าถ้าเกิดหนูจะต้องเอาลูกไปขอทานหนูก็จะทำหนูจะไม่มีวันเอาเขาไปทิ้ง
หนูยอมรับเลยนะทุกวันหนูขายของบางครั้งขายเสร็จเข้ามาในบ้านหนูล้าจนแบบเท้าเธอหนูยกไม่ขึ้นพอเขามากอดหนูมาอะไรเงี้ยหนูคิดเลยถ้าไม่มีเขาหนูจะอยู่ยังไง
ถ้าเกิดว่าไม่กินยาเนี่ย จะทำงานไม่ได้เลยคุณหมอบอกว่ามีสารสเตียรอยด์แต่ตัวนี้คือมันทำให้หายเจ็บทำให้ทำงานได้
คุณเก๋ต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ
ต้องการไปทำทุนนะคะแสนนึง

ฟ้าสั่งให้ฉัน รักคนที่มีเจ้าของ
หมดสิทธิ์เรียกร้อง รักเอื้ออาทรที่ไหน
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณเก๋ร้อง
ได้ครับ

คุณเก๋แม่ผู้ยอมเจ็บแต่หัวใจสู้เพื่อลูกครับ
ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับคุณเก๋ เชิญครับ สวัสดีค่ะพี่เก๋ และเช่น
จะพูดคุยกันไม่ให้ยืน

น้องโอมนะครับก็เป็นลูกชายคนเดียวของคุณเก๋นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็มีปัญหาในช่วงคลอดนะครับขาดออกซิเจน
ก็เลยทำให้พัฒนาการทางด้านสมองเนี่ยพัฒนาการช้า
ตอนนี้น้องอายุสิบหกปีนะครับแต่ว่าสมองเนี่ยเท่ากับเด็กประมาณขวบหนึ่งเท่านั้นเอง
เลี้ยงลูกคนเดียวด้วยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยวเลยคนเดียวนะฮะ
สุขภาพเราก็ไม่ค่อยดีพี่เก๋เหนื่อยง่ายเห็นบอกแค่เดินไปห้องน้ำนี่ก็หอบแล้ว
แล้วก็ต้องดูแลลูกอาบน้ำทำอะไรบ้างคะวันหนึ่งที่ทำให้ลูก
ตื่นเช้ามาทั้งวันเลย ก็ต้องเปิดร้านก่อนนะคะไปไปตลาด
ช่วงนั้นเขาถ้าไงอยู่บ้านก็ต้อง ผูกผูก ผูกเลยนะครับคุณผู้ชม ต้องผูก ค่ะ
เอาผ้าผูกไว้ที่ผูกอันนี้คือกลัวน้องเขาจะไปสน
ไปทำนู่นทำนี่เคยทำอะไรล้มนะฮะ
คว่ำโทรทัศน์ลงมาไปดึงสายข้างหลังออก
ไปตลาดเสร็จเดินซื้อของเสร็จกลับถึงบ้านจัดของ
ค่ะในวันหนึ่งจัดของแล้วทำอะไรอีกคะพี่เก๋
ก็เอาลูกอาบน้ำค่ะ
เสร็จมาเหนื่อยอีกทีก็ตอนใส่เสื้อผ้าใส่แพมเพิร์ต
พอใส่แพมเพิร์สเสร็จเรียบร้อยแต่งตัวเสร็จทีนี้กินข้าว

ต้องไปทำกับข้าวอีก ค่ะทำกับข้าวผัดมาก็นั่งป้อนเขา
ก่อนก่อนที่จะเปิดร้านขายทำกินกันมื้อเช้าก่อนแม่ลูก
เหนื่อยสุดเลยในการเลี้ยงลูกคือตอนไหน
ตอนที่เขาไม่สบาย พอไม่สบายแล้วเขาจะไม่นอน

ไอ้พวกแครอทแล้วก็ที่สีเข้ม

แต่ก็คือด้วยความที่เขาก็คือเด็กเขาก็จะไม่กินผัก
ค่ะแต่เราก็สับใส่ให้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชิ้นใหญ่บางทีถ้าไม่เคี้ยวเขาก็เขาไม่เอาเขาคายออก
แต่ชอบขาหมู อืม ค่ะ
ชีวิตนะคะมันต้องก้าวกันไปสู้กันไปนะคะคุณผู้ชม
และตอนนี้ในภาวะนี้พี่เก๋ก็ต้องมาสู้ในรายการของเรา
ครั้งที่แล้วสู้กันไปได้ถึงเพลงที่๓
ตอนนี้มีเงินสะสมแล้วพี่เก๋สี่หมื่น สี่หมื่น
กับตัวช่วยที่ไม่ได้ใช้เลยเนาะคุณป่าเนาะ
ตัวเต็มนะฮะคุณผู้ชมครับคุณเก๋นะครับ
บอกกับเราว่าต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเราหนึ่งแสนบาท
ตอนนี้มาแล้วครึ่งทางได้ไปแล้วสามเพลง สี่หมื่น บาทตัวช่วยยังอยู่ครบ
มาถึงเพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ

เราเคยพูดกันไว้นะว่าโอ้โชคดีนะคราวที่แล้วเนี่ยเพลงที่หนึ่งถึงเพลงที่สามเนี่ยมันเป็นเพลงช้า
ค่ะมาถึงเพลงนี้เพลงที่สี่
มีจังหวะขึ้นมาหน่อยนึงหน่อยหนึ่งยังไม่เร็วมากแต่ก็สำหรับพี่เก๋นี่ก็ถือว่าเร็ว
ฟังไปแล้วนี่เป็นยังไงบ้างคะพี่เก๋เพลงนี้ เป็นไงครับเพลงนี้
อืมเคยร้องตอนเรียนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันมันเหนื่อยแบบเหมือนกับว่า ค่ะ
กลัวแรงไม่ไหว กลัวจะตะคุบไม่ทัน คือไม่ได้ไม่ได้ห่วงเรื่องเนื้อเพลง
ห่วงเรื่องจะร้องไหวไหมตามทันไหวไหม
เนื้อเพลงชัวร์ไหมล่ะเอาคุยกันเรื่องเนื้อเพลงก่อน
น่าจะชัวร์ค่ะเพราะว่าเคยร้องตอนสมัยเรียนนู่นน่ะ
ถ้าเนื้อเพลงชัวร์นะคุณเก๋ ไม่ต้องร้องใช้พูดเอา ใช้พูดเอาไป ก็ไม่ต้องแคร์ดนตรี ใช่
นี่ไม่เคยบอกใครเลยนะเนี่ยเป็นคนแรกเลยนะที่บอกให้ทำอย่างเงี้ย จริงๆ ขอบคุณค่ะ
หรือถ้ามันไม่ไหวจริงก็หยุดก็ได้ก็รับสี่หมื่นกลับไปแต่ตัวช่วยยังอยู่ครบ
ตัวช่วยทั้งหกตัวเนี่ยมันมีดีที่สุดก็คือถ้าเปิดมาเจอข้ามเพลงนี้ไปเลยไม่ต้องร้องเลย รับเงินเลยหกหมื่นบาท
หลังจากฟังอินโทรไปแล้วนะครับผู้แข่งขันของเราคุณเก๋นะครับนี่ก็คือเพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาท
คุณเก๋จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ครับ
เอาละครับ ตัวช่วยครับจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า
ดีดีไอบูพาวเวอร์ใช้หรือไม่ใช้ครับ

วันนี้จงใช้แรงฮึดของแม่ให้เป็นประโยชน์เพื่อลูก
คว้าเงินหกหมื่นมาให้ได้นะคะนะคะสู้ไหมคะ แค่ช่วงนี้นะ
สู้ค่ะ สู้ค่ะพี่เก๋ตะโกนไม่ดังหรอก
เป๊กตะโกนแทนให้สู้ค่ะ
ใจเข้าลึกหายใจออกยาวคุณเก๋ครับตั้งสติให้ดี
แค่นาทีกว่าต่อจากนี้เท่านั้นเอง
ทำให้ได้กันแล้วกันนะครับทางบ้านเอาใจช่วยคุณเก๋ด้วยนะครับ
มาถึงเพลงที่สี่เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง

นะรึพี่จ้าบอกว่าจะมาขอมัน
แน่หรือพี่จ๋า บอกว่า

ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ
อกหวาน หวั่นไหว หวั่นใจ ผู้ชายรูปห
อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อ และกลัวจะรอเพอเหมือนสายบัว
น้องอายเขานัก คนชักนินทากันทั่
ชาวบ้านว่าไรไม่กลัว กลัวใจของพี่นักหนา
จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิ

ถ้าเกิดเมื่อกี้ยังไม่จบแล้วมันต่อไปอีกรอบหนึ่งไหวไหมฮะ

ยงยาวไม่ต้องลากเสียงยาวเป็นห่วง

มีอะเนาะเหลือไว้พูดคำว่าสู้ได้มั้งไหมคะเนี่ย ไหนอยากฟังจังเลยล่ะ ได้ค่ะ สู้ค่ะ สู้ค่ะ สู้ครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่แหละจากผู้ชายคนนี้จะต้องเป็นสิ่งที่โอ้โห ตื่นเต้นแน่นอนพี่เก๋พร้อมจะรับ ครับ
ความตื่นเต้นนี้หรือยัง อ้าวพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะมา พร้อมแล้วค่ะ เพลง
ครับ
ที่สี่ มูลค่าหกหมื่น

ไม่รู้เวลาจะจะเหนื่อยหรือจะอะไรยังไงก็แล้ว

กเนี่ยมันหอม บางทีมีคนถามว่าฟันเฟิร์นยังไม่ได้แปลงให้มันเลย
หอมมันไปได้ยังไง ก็หอมอะค่ะ